สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันหยุดสงกรานต์ที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะแต่ฟ้ายังคงครึ้มค่ะยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะเนื่องจากยังคงมีมวลอากาศเย็นนะคะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
นะคะแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ค่ะยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้หอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยร่วมด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกทั่วทุกภูมิภาคคุณผู้ชม เน้นตกหนักๆเลย
นะคะก็คือประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะฝนจะตกนานขนาดไหน
ฝนจะตกยาวนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือได้นะคะอย่าลืมกรองน้ำฝนกันไว้ใช้ด้วย

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาไปที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ที่ตอนนี้ต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักนะคะ
แล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ

เผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันและดินโครนถล่มนะคะ
แม้ว่าตอนนี้บางพื้นที่เนี่ยน้ำจะเริ่มลดแล้วนะคะแต่บางพื้นที่ก็ยังคงท่วมหนักอยู่คุณผู้ชม
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยเสียหายเป็นจำนวนมาก ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว เจ็ดสิบ ศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ